ช่วงตลอดตลาด
ไปตลาดตลอดตลอดกับใบตองดีกว่าจ้าทุกคนเข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันเลยค่ะ
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ

ปลานินนะคะ๑๐๕บาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเข่ง
ปลาสลิด๑๗๐บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนปลาช่อนเลี้ยงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ